แต่งตัวแบบนี้เป็นเพชรวิบวับ
แต่งหน้าทาปากแบบนี้
ร้องแบละแบบนี้เขาทำอาชีพอะไรคะ
เมื่อกี้น้ำแข็งถามว่าอะไรนะให้พี่ทายว่าอะไร
โอ้โหมองจากดาวอังคารยังรู้เลย
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

คุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่รัฐมนตรีกระทรวงวัดค่ะ

ไม่ใช่หมอลำแต่เขากำลังขายของ

นี่จริงที่พูดแบบนี้นี่คือ
เขาขายเสียมขายจอบ

ถูกต้อง หรือว่าเป็นอดีตพ่อค้าผันตัวมาเป็นหมอลำ

ปัจจุบันพ่อค้าแต่เมื่อก่อนเป็นอดีตหมอลำ
ร้องเพลงหมอลำกรอนได้ขนาดนี้เนี่ยนะคะ

แล้วทุกวันนี้ไม่ได้ร้องหมอลำ

แต่ยังร้องหมอลำขายอุปกรณ์การเกษตร
ขับรถกระบะนะนะแล้วก็มีพวกอุปกรณ์การเกษตร
จอบพระมีดเสียมอะไรต่างไปขายตามหมู่บ้าน

ติดไมค์ร้องเพลงแต่งเนื้อร้องกันสดๆค่ะ

ทีนี้ถามคุณลุงสมศรีโพธามาศหน่อยค่ะ
คุณลุงสมศรีบอกแบบนี้บอกว่าโอ๊ยเมื่อก่อนนะนะลุงเป็นหมอลำ
เดินสายแสดงกับคณะหมอลำไปทั่วประเทศ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
แต่พออายุลุงเยอะขึ้นเนี่ยงานจ้างมันก็น้อยลงใช่ไหม
กลับมาอยู่ร้อยเอ็ดบ้านเกิดก็เลยไปซื้อพวกอุปกรณ์การเกษตรเหล่านี้แหละมาเร่ขาย
เดี๋ยวอันนี้คือเอาตังค์มาซื้อเครื่องมือทำการเกษตรข้างหลัง
หรือว่าพอใจที่ร้องเพลงเพราะเอามาให้ติ๊บ
ลูกค้าที่มาอุดหนุนนี่สรุปอุดหนุนอะไรกันแน่ใช่ไหม
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็ชอบแหละพี่เบิร์ตคือจะซื้อเครื่องมือทางการเกษตรด้วย
แล้วเสียงเพราะแบบนี้เอาก็ชอบด้วยค่ะ
คิดดูสิรถคันนี้นะเร่ขายไปถึงหน้าบ้านเลย
ตอนแรกคือลุงสมศรีเขาบอกยังขายไม่ค่อยได้หรอก
พอมาใช้เนี่ยการร้องหมอลำกรแบบนี้เอาเสื้อผ้าที่พอมีอยู่
เอาเครื่องประดับมาใส่โอ้ติดเครื่องสงเครื่องเสียงซะหน่อย
มันกลายเป็นเรียกลูกค้าได้แล้วเชื่อไหม
ว่าขายมาแบบนี้สี่ปีแล้วยอดขายก็ดีขึ้น
แล้วถามว่าอ้าวแล้วตอนนี้ก็ไม่รับงานแสดงเลยเหรอ
ยังรับรับงานแสดงในพื้นที่อีสานด้วย
ก็พอมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวนั่นแหละ
สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนในชุมชนนะคะ

โอ้ผ่านบ้านไหนมาก็ต้องอยาก

อยากดูซะหน่อยใครเสียงใครโอเสียงดีเลย